สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
กล้องกลับมากล้อง เสื้อคุณใส่อะไรกันแน่เนี่ยเสื้อ มันครึ่งยีนครึ่งสูทไงเธอ
มันเหมือนเป็นครึ่งหญิงครึ่งชาย เอาเธอดูตรงนี้เป็น โอ้โหดู
ว่าไงวะ เออข้างข้างข้างนู้น เฮ้ยว่าไง

เราเล่นปกติพอเนาะเอาแบบปกติ

เขานะเอามาใส่ คัตติ้งดีนะมดแบบว่าเห็นสูตร

มันก็เป็น ตัวท็อปนะ เออ

คชาพาพาไปพาไปดูเนี่ย

เอาจริงอันนี้จากอมหิตจากใจอมหิต

อีบ้า นึกว่านึกว่าจุดนี้หัวงูจุดนู้นหางงูอยู่ ฉันแบบอยู่แป๊บเดียวเธอ
ยื้อได้สี่สี่วิอย่างเงี้ย บ้า
ฉันไม่ได้แบบว่าฉันไม่เอาเปรียบคนดูหรอก
ฉันจำมาจากคุณนิดอรพันธ์ว่าเวลาทำทีวีห้ามเอาเปรียบคนดู
ถ้ำนาคาเปิดศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ ศักดิ์สิทธิ์อะ สุด สุดจริงๆ

ทำไมวะก็อยู่ดีมันตรงไง
แต่ไม่รู้ว่าสัปดาห์หน้าอีกเทปหนึ่งจะปิดอีกรอบเปล่า อันนี้อาจจะปิดรายการ ปิดรายการ ถ้าปิดอีกเนี่ยควรจะต้องพิจารณา
ตัวเองเลยนะ เออแบบถ้ำนาคาเปิดพร้อมรายการอะ
แต่มดไปหลายที่ไปหลายที่น่าสนใจ โดยเฉพาะใครที่ชอบ ไปหลายที่พี่ต้องติดตามดี
พญานาคนะติดตามรายการนี้ให้ดี

เดี๋ยวไปใต้เดี๋ยวมีเหนือใต้ออกตกหมด

กรณีของ
นักเรียนเด็กนักเรียนโรงเรียนสารศาสตร์ ครับผม

หลายท่านทั้งหมดตอนนี้เนี่ยสิบสามคน อะฮะอื

แต่นี่คือสิบสามคนก็ไปก่อเหตุ

บางคนก็ไปดึงหู
ไปทุบหลังมีการลอยจิก

เท่าที่เห็นก็คือเอาถุงดำ
คลุมหัวนะครับแล้วก็เอาเด็ก

หลายพฤติกรรมก็ประมาณสักสิบสามคนนะ
แต่แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือทางครูจุ๋ม

เป็นคนแรกเลยที่ทางผู้ปกครองเขาเห็น

แล้วก็มีการไปชี้แจงกันปรากฏว่าผู้ปกครองก็เข้าไปทำร้ายร่างกาย

ล่าสุดเนี่ยฮะเมื่อวันอาทิตย์เมื่อวานที่ผ่านมา

ท่านก็เดินทางไป แจ้งความ

ทนายเดชาเนี่ยแหละครับแล้วก็แน่นอนครับว่าเข้าไปดูแลทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าคดีแล้วตอนนี้
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือทางครูจุ๋มเองเนี่ยแกบอกนะ

ก็ถามแกเหมือนกันว่าทำไมทำไมเดชาถึงทำแบบนี้ไม่กลัวจะมีประเด็นเกิดขึ้นแก
มันเป็นหน้าที่ของแกคือแกเป็นทนายเพราะฉะนั้นแกก็ต้องแกก็ต้องทำ
มันก็ต้องมีสองฝั่ง อ่าแกก็ต้องทำนะฮะแต่ทีเนี้ยแน่นอนว่า
ในเรื่องของมุมผิดก็ว่ากันไปตามผิด
อันนี้ทนายเดชาว่าอย่างนั้น นะครับแต่ในฝั่งของทางผู้ปกครอง ครับ
เขาเองเนี่ยก็ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงถึงทำแบบนี้ อืม
นะฮะซึ่งจริงแล้วเนี่ยในมุมผู้ปกครองเนี่ย
ก็มองกันว่า ก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีการไปแจ้งความ นะ ฮะ
ก็สามารถไก่เกลี่ยคุยเจรจาหรือเวลาขึ้นสงขึ้นศาลเนี่ย
นะฮะทางครูจุ๋มอาจจะขึ้นไปยอมรับบนชั้นศาลเลยว่า
กระทำความผิดจริงแล้วก็ไม่เคยไปแจ้งความ อ่า
ทางผู้ปกครอง ว่าไปทำร้ายร่างกายเขาก็ถือว่าเป็นการบรรเทาโทษอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ครับ
ตรงนั้นแต่พอมาล่าสุดเนี่ยไปแจ้งความปุ๊บเนี่ย
ประเด็นนั้นมันใช้ไม่ได้แล้ว แล้วถูกต้องมันทำให้ทางผู้ปกครองเองเขารู้สึกว่า มันเหมือนต้องสู้คดีกันละ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นคงไม่ต้องคุยอะไรอีกแล้วล่ะ ไม่ต้องเคลียร์อะไรแล้ว
คงไม่ต้องเคลียร์คงไม่ต้องแบบไปไป ไป คือจะนอกรอบหรือจะขึ้น ไม่นอ กรอบแล้ว
สมมุติว่าขึ้นศาลเนี่ยสมมุติว่าขึ้นศาลแล้วครูจุ๋มขึ้นศาลเนี่ยครูจุ๋มอาจจะบอกในศาลได้ไง
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยดิฉันก็ถูกทำร้ายร่างกาย
ซึ่งดิฉันสามารถไปแจ้งความได้นะแต่ดิฉันก็ไม่ไปแจ้ง อืม
รู้สึกว่าเป็นความผิดของตัวเองจริง อ๋อเป็นเหตุให้บรรเทาโทษได้
อาจจะเป็นบรรเทาโทษได้นิดหน่อยหรืออะไรก็ว่ากันไปไงคือเห็นถึงเจตนา
นา นะว่าเออเราแบบเจตนาเจตนาที่แบบเราสำนึกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พอ อ่าฮะ ครับ
แบบนี้มันทำให้ทั้งผู้ปกครองหรือว่าทนายฝั่งทั้งผู้ปกครอง
เขามองว่าแบบนี้มันคือเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้สำนึก อ่า สำนึกอืม
แล้วก็แล้วก็เหมือนแบบไปทำให้ประเด็นเนี่ยมันยิ่งแตกแตกร้าวกันมากยิ่งขึ้น
เหมือนตั้งใจงัดแล้วตรงนี้ประมาณ นะฮะ อ่านะฮะ ก็แน่นอนครับก็คือเป็นประเด็นในสังคม
เดี๋ยวก็ต้องจับตามองกันนะฮะว่าทางฝั่งของทนายเดชาเนี่ยก็เข้ามาดูทางฝั่งของโรงเรียนสารศาสตร์
พร้อมกับคุณครู อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีหลายคนเหมือนกันก็จะมีเนี่ยเป็นเอ่อ ครับ
ทนายรณรงค์ซึ่งแน่นอนทนายรณรงค์กับทนายเดชาก็มีประเด็นกันอยู่แล้ว
แน่นอน วันนี้ผมมีโอกาสคุยกับทางทนายเดชาต่อหน้าทางทนายรณรงค์แกก็บอกเลยบอกว่าแกเป็นทนายที่เป็นทนายจริง
ครับแกไม่ใช่ทนายที่ไปชูป้ายที่นู่นที่นี่หรือว่าไปออกทีวีอืมเออ
อะไรแบบเนี้ยก็คือ ซึ่งอย่างที่บอกวันนี้ครูจุ๋มเขาก็ออกมาขอโทษ เขาครูจุ๋มอย่างที่เราได้ครูครูจุ๋มเขา
ตกลงประเด็นที่บอกว่าถุงดำบอกว่าหยอกล้อล่ะคะ คือไอ้ประเด็นมันคงไม่ได้หยอกล้อ อ๋อหยอกล้อไม่ตัดทิ้งไปเถอะก็นี่
มันไม่ได้หยอกล้ออยู่แล้ว เขาก็ยอมรับพี่หนุ่มวันนี้ถ้าสมมุติครูจุ๋มก็ออกมาพูดเป็นครั้งแรกที่ครูจุ๋มเอ่ยปากพูดเนี่ย
เขาบอกขอโทษผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนขอโทษผู้บริหารโรงเรียนสารศาสตร์ทุกคน
ตนรับสารภาพเขาบอกว่าตนเนี่ยรับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายเด็กจริง
เพราะตนเกิดความเครียดนะฮะตอนนี้ถามว่านางรู้สึกยังไง
นางบอกนางรู้สึกผิดมาก ต้องขอโทษสังคมส่วนเรื่องคดีความเนี่ย
ก็ให้ว่าไปตามกฎหมายตอนทำผิดก็ขอยอมรับผิด
และในตอนนี้ตนก็ไม่ได้ติดต่อกับผู้ปกครองคนไหนเลย
สภาพจิตใจตนตอนนี้ยังไม่โอเคเท่าไหร่ยังรู้สึกเครียดอยู่
อันไหนที่ตนทำผิดไปก็ยอมรับผิดนางก็ว่าอย่างนั้น
แล้วอย่างที่บอกว่าทนายเดชาเขาก็เข้ามาถูกต้องไหมล่ะ เออแล้ว อืม
นางจะไปฟ้องกลับใครพี่ ก็ฟ้องกลับทางพ่อแม่ที่ไปทำร้ายเขาไง
ก็คือในวันที่นางไปไปชี้แจงข้อเท็จจริง
ในห้องประชุมที่มีผู้ปกครองเขาไปดูคลิปลูกเขาอะ
พอเขาเห็นคลิปลูกเขานี่นี่อันนี้เขาก็ทนไม่ไหว
เข้าไปตบไปเตะเนี่ยนะ เออคือนี่ถีบสักทีนึงอย่างนี้
คือเขาทนไม่ไหวจริงจริงเพราะลูกเขาเนี่ยเขา เพิ่งเห็นใน โดน ตีอะ
เขาเห็นในจอภาพแล้วเขาทนไม่ไหวไงอืมเออ
เขาเข้าไปทำร้ายร่างกายอย่างนี้นะฮะ
คือตรงนี้แหละเป็นเหตุที่ทำให้ทางฝั่งของ เขาฟ้องได้
ครูเนี่ยเขาก็เลยไปแจ้งความดำเนินไปแจ้งความอะ
เอาเรื่องอะ เออไปไปไปเอาเรื่องเลยอะไรเงี้ย ร้องทุกข์กล่าวโทษไง
ซึ่งอย่างที่บอกไปไงว่าสุดท้ายแล้วพอมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
คือประเด็นที่มันจะเชื่อมต่อกันได้มันขาดแล้ว มันลำบากแล้วเพราะว่า ลำบากแล้ว
จะขึ้นไปบนชั้นศาลจะเอาอะไรไปไปไปสู้ในมุมที่ทำร้ายเด็ก
คือทำร้ายจริงเขาก็ยอมรับว่าเขาทำร้ายจริงถูกป่ะ
แล้วก็ขอโทษขอโพยแต่มันไม่ได้มีประโยชน์แล้วไง
ถูกไหมครับเพราะไปบนชั้นศาลเนี่ยคือคุณจะเอาอะไรไปบรรเทาโทษอะ อืม
คือคืออย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปแจ้งความ
คุณก็สามารถที่จะขึ้นไปพูดได้ว่าเฮ้ยคุณก็ถูกทำร้าย
แต่เขาเข้าใจว่าเออทางผู้ปกครองอาจจะรู้แต่โทษะ
เห็นลูกเป็นแบบนั้นเราไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าเราสำนึกแล้วจริง
เราก็ไม่ได้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรกับทางผู้ปกครอง อืม
มันก็มันก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งซึ่งแบบผ่อนเบาได้ อ่า
แต่พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บ ก็ไม่รู้ว่าไปฟังจากทางไหนแล้วก็
เนี่ยไปไปไปแจ้งความมันก็ประเด็นก็อาจจะไปดู
สู้กันบนชั้นศาลก็เหตุบรรเทามันไม่มี
เขาบอกว่าทนายเดชาวันนี้เขาเอาพนักเอ่อมายื่นให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
เกี่ยวกับคดีผู้ปกครองสองคนที่ทำร้ายครูจุ๋มนั่นแหละ
ตามที่ปรากฏในคลิปเมื่อวันที่ประชุมที่โรงเรียนเมื่อกี้ที่พี่หนุ่มเล่าไปให้หมดแล้วเนี่ยนะฮะ
เขาบอกตนรับผิดชอบของคดีของเรียนสารศาสตร์ราชทั้งหมดตอนนี้กี่คดีรู้ไหม สามสิบ
สิบคดีสามสิบคดีแล้วนะครับ
แล้วก็มีครูเนี่ยเป็นผู้ต้องหาสิบสามคนครับ
คนหมายถึงว่าไม่ใช่ครูจุ๋มคนเดียว
ครูจุ๋มนั่นเป็นจุดเกิดเหตุถูกต้องไหมฮะ
ยิ่งเช็คยิ่งเจอยิ่งเช็คยิ่งเจอเพราะฉะนั้นวันนี้ครูที่จะต้องอยู่ในคดีนี้ทั้งหมดสิบสามคน
ทนายเดชาอยู่ในฐานะที่มาดูแลในคดีก็ว่าไปตามพยานหลักฐานเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ว่ากันที่ศาลเบื้องต้นเนี่ยทนายเดชาก็ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารเครือสารศาสตร์เนี่ยให้รับผิดชอบด้านคดีของโรงเรียนทั้งหมด
ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละก็คืออันเดียวกันได้แหละ

ตอนแรกเนี่ยผู้ปกครองคือแบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มหนึ่งจะฟ้องอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ฟ้องแต่พอมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาคือทุกคนรวมตัวฟ้องหมดเลย คือ
คือเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยลูกที่คนที่โดนน่าจะน่าจะฟ้องหมด
น่าจะเอาเรื่องหมดแล้วก่อนหน้านี้มีการเรียกเงินนะฮะทางโรงเรียนเป็นเรื่องของค่าเยียวยาสภาพจิตใจ
แล้วก็เยียวยาเรื่องของเอ่อเหตุที่ทำให้แบบเสียโอกาสในการเรียนการอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเขาเรียกสองล้าน ต่อคนนะฮะ ฮะ อืม
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วพอหลังจากที่มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกห้าล้านต่อคน
อันนี้กี่กี่ครอบกี่ครอบครัวพี่หนุ่มโอ้เยอะสิ หลายครอบครัว โหหลาย คนตอนนี้หลายคนตอนนี้เนี่ยที่โดนไปทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าคดีนะห้าสิบเออทำไปห้าสิบกว่าครั้งหรือประมาณอย่างเงี้ย
รู้สึกประมาณนั้น อืม นั่นแหละก็เอ่อจริงๆน่าจะมีมากขึ้นกว่านั้นด้วยนะสำหรับครูเพราะว่าวันนี้ผมมีโอกาสได้ไล่เลียงอะ ก็คือห้าล้านต่อคน อืม
ชื่อเนี่ยมีสิบสามคนแล้วโผล่มาอีกสองด้วย เออตอนนี้หมุนก็จะ เป็นสิบห้าประมาณอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนั้นนะถ้าถ้าไม่ผิดถ้าผิดก็ขออภัยคุณครู ก็ เป็นสิบห้าคนแล้วเนาะ

ทุกวัน น้องชื่ออาชินะคนหนึ่งแล้วก็เอ่อมี ใช่เอ่อ ใช่แล้ว ก็มี เอ่อโดนกระชากผม โดนหยิกหูโดนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วน น้องวิน น้องวินก็คือเด็กที่ถูกเอาถุงดำน่ะ ครอบ แต่จริงๆแล้วเหตุการณ์ก่อนหน้านั้อืมฮะย้อนหลังใช่ไหมฮะ อาชีพที่โดนตีอะนะ โดน กระชากผม โดนตีเออ คือโดนทุกวันนะเอาง่ายๆครับ อ่าฮะคุมหัวนน่ะน้องวินเนี่ยถูก ครูเนี่ย
ดึงไปไว้ตรงข้างหลังห้องแล้วก็อยู่ใต้กล้องวงจรปิด
พอหลังจากนั้นเนี่ยเด็กคนอื่นก็ทำกิจกรรม
พอสักพักหนึ่งน้องวินก็จะถูกกระชากนี่นี่นี่นี่น้องวินเนี่ยนะฮะน้องวิน
แล้วตอนแรกก่อนก่อนคลิปนี้น้องวินเนี่ยถูกกระชากไปทางอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็เอาตัวน้องวินเนี่ยใส่ลงไปถังขยะสีชมพู
เด็กสองขวบสามขวบอะสองขวบหกเดือนคนนี้สองขวบหกเดือน
ก็กำลังคานอยู่เลยอะอ่าไม่ไม่คานอะเดินได้ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กได้แล้ว
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ลากน้องวินกลับมาตรงนี้นะฮะ
แล้วน้องวินเขาก็ร้องไห้ปรากฏก็เนี่ยแหละครับ
ครูอิงเนี่ยก็ไปเอาไปเอาถุงดำมาเนี่ยแล้วก็ครอบ
แล้วก็อีกคนหนึ่งครูแพลวก็คือยืนกวาด
ครูกวาดเป็นนั้นเป็นกวาดเออเป็นครูครูคนนั้นน่ะเป็นครูประจำชั้น
ถ้าเป็นลูกเด็กเด็กดิ้นเลยนะน่ะ
ครูเขาบอกว่าเป็นการหยอกล้อกันนะพี่หนุ่ม

มันบ่งบอกได้ ไม่จำเป็นต้องได้ยินหรอกเออแค่เห็นก็รู้คือถ้าถ้าถ้าจะ
ล้อเล่นคงจะมาชี้แล้วก็เอาถุงไปครอบครอบแล้วเด็กก็ร้องไห้โบกมือ
ไม่เอาไม่เอาเอาเท้าตีพื้นเนี่ยคือภาษากายมันไม่ได้
มันคนละเรื่องละ อ่าฮะแต่ถ้าเอาขุมทุงแล้วก็จ้าเอ คนละเรื่อง
อย่างเงี้โอเคอะไรมาแก้ต่างถูกไหมคะแต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องของการแก้ต่าง
อืม ถ้าแก้ต่างรุ่นต้องไปแก้ต่างบนชั้นศาลแต่อันนี้ผมว่าไม่ไม่ใช่เรื่องของ
การแก้ต่างผมว่าอาจจะเป็นการที่ พลั้งพูดออกไปหรืออะไรยังไง
หรือเปล่าไม่ทราบแต่ที่แน่ๆคือมันชัดเจนว่ามันไม่ได้เป็นการล้อเล่น
โอเค หลักฐาน คือมันไม่มีทางล้อเล่นอยู่แล้วมันอารมณ์อารมณ์ล้
ส่วนอีกคนนึงน่าสงสารกว่านั้นเป็นเด็กแฝด
เป็นคู่แฝดชื่อว่าต้นหอมกับต้นข้าว ยังไง เด็กหญิงเหรอเด็กผู้
เป็นเด็กหญิงสามขวบสองเดือนสองขวบสามเดือน
โดนอะไรพี่ สองขวบสามเดือนก็คือทั้งสองคนเนี่ยนะฮะอ่า
ตัวน้องต้นหอมนะฮะต้นหอมเนี่ยนอนหลับอยู่ข้างพี่
แล้วต้นข้าวเนี่ยก็ลุกขึ้นมาครูเนี่ยจับเห็นว่าลุกขึ้นมาใช่ไหม
ก็จับน้องแล้วกดลงไปกับพื้น ให้นอนต่อ
ให้นอนต่อแล้วก็เหมือนกับผักอะไรอย่างเงี้ยส่วนน้องต้นหอมพอเห็นว่าพี่ถูกอย่างนั้น
ก็เลยต้องต้องทำเป็นนอนหลับกลัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนน้องต้นหอมเอง
ก็โดนครูเนี่ยเหมือนแบบทำร้ายผลักหัวแล้วก็แบบดึงจิกอะไรอย่างนี้
ซึ่งในระหว่างที่ทำคนพี่คนน้องก็เห็นในระหว่างที่ทำคนน้องคนพี่ก็เห็นอยู่ตลอด
นึกออกไหมฮะคือโดนทั้งต้นหอมต้นข้าว

ทั้งคู่แล้วเป็นห้องเดียวกับน้องวินห้องเดียวกันเลย

ที่เห็นภาพน้องวินที่ถูกเอา ถุงคุมหัวเนี่ยถุงคลุมหัว
เป็นเพราะว่าพ่อแม่ของต้นข้าวกับต้นหอมเนี่ย
เขาไปดูคลิปกล้องวงจรปิดของลูกเขาก่อน
ว่าลูกเขาโดนอะไรเพราะเขาเห็นภาพของลูกเขาต้นหอมกับต้นข้าวโดนแบบนี้
หลังจากนั้นพอลันต่อไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปเจอว่า
ถังขยะสีชมพูครับเขาก็เลยไปบอกแม่น้องวินน้องแม่น้องวินก็เลยมาดู
เขาบอกเขาเอาเรื่องถึงที่สุดเหมือนกัน โอเค ไม่แต่ไอ้พวกนี้ต้องเอาเรื่องจริงเนาะแต่เอาจริงถามว่าเอาเรื่องอะครูจะเอาเงินที่ไหน
ฟังแล้วไอ้ที่แบบหยอกล้อกันตัดทิ้งไปเถอะ

ยังไงก็แบบว่าอารมณ์ล้วน อารมณ์จริง นะฮะก็ต้องติดตาม เราคงจะต้องอ่านข่าวของเด็ก นะฮะ ศาลแล้วล่ะ
เพราะวันนี้ทนายดาราก็ออกมากันเยอะทนายต้องเรียกว่าพวกนี้ก็เป็นดาราเหมือนกันเนาะ
ทนายเดชาทนายอะไรอย่างเงี้ย ทนายเดชาคนนี้ไง
ก็ใช่ไงหมายถึงพวกนี้เป็นทนายออกทีวีกันอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ

ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้เกิดกระแสวิภาควิจารณ์อย่างหนักของชาวเน็ตกัมพูชา
ซึ่งมีต่อโรงแรมไทยแห่งหนึ่ง
แหมชาวเน็ตกัมพูชาทำให้รู้โอ้ประเทศไทยมีโรงแรมสวยๆอย่างนี้ด้วยเหมือนกันเหรอ

ที่เกาะพงันฮะจังหวัดสุราชธานีเขาก็โกรธว่าเราเนี่ยไปขโมยวัฒนธรรมของโบราณเนี่ย
มาสร้างโรงแรมเนี่ยเรียนแบบประสาทหินนครวัดนครธม
ทำให้โอ้โห เฮ้ยโรงแรมสวยเนอะอืม

ถูก ก็แบบว่าเอาเขาโครงมาจากประสาทหินนครวัดนครธมที่เมืองเสียมเรียบ
กัมพูชาเลยเขาก็ถามว่าเหมาะสมไหมเขาบอกไม่ได้เหมาะสม
ซึ่งนครวัดนครธมนครธมเนี่ยเขาได้รับขึ้นเป็นทะเบียนรับเป็นมรดกโลกนะฮะ
ล่าสุดผู้บริหารเนี่ยได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นทางโรงแรมต้องขออภัยทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
สำหรับเหตุการณ์ความไม่พอใจที่เกิดขึ้น
ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ชี้แจงวิสัยทัศน์จากใจ
และความตั้งใจของผู้ก่อตั้งดังนี้ค่ะ
เลอปาแรงโฮเทลเกาะพงัน นะฮะ เลออยากอยากไปเลยมันสวยนะ นั่นไง สวยนะ
และความงดงามความอัศจรรย์ของนครวัดจริง
นครวัดกัมพูชาจริงจริงนะฮะซึ่งกัมพูชาเนี่ย
เป็นบ้านเกิดของผู้ก่อตั้ง แสดงว่าเจ้าของเป็นประเทศกัมพูชา
แล้วก็ยังมีความทรงจำครับเขาบอกว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ย
มีความทรงจำพิเศษนะฮะอยู่ในใจของผู้ก่อตั้งเสมอ
เขาพูดอย่างนี้เลยในทางกลับกัน
ประเทศไทยดินแดนแห่งรอยยิ้มของเรา
เป็นบ้านหลังที่สองของเจ้าของเขา
แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากความชื่นชมครับ
ความหลงไหลในงานศิลป์งานก่อสร้างงานตกแต่งทั้งหมด
ทำด้วยมือและหัวใจทั้งทีมงานชาวไทย
แล้วที่สำคัญในการก่อสร้างไม่ได้เอาของคนไทยมาอย่างเดียวนะ
ต้องไปเอาคนกัมพูชาเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถ
เกี่ยวกับที่เขาอยู่กับนครวัดนครเอามาทำด้วย
อย่างไรก็ตามนครวัดเนี่ยถือว่าเป็นมรดกโลกอันยิ่งใหญ่
ถือว่าเป็นความอัศจรรย์ไม่สามารถมีสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้
ทางโรงแรมต้องกราบขออภัยอย่างสูงสุดอีกครั้ง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งสำหรับความสดทำให้รู้โรงแรมสวยมากนะนะ
แล้วก็ความคิดทั้งหมดที่ทางเราได้รับค่ะ
ขอให้ทุกท่านปลอดภัยมีสุขภาพแข็งแรงผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากของโควิดไปด้วยกัน
คือเขาบอกว่าทำให้คนรู้ว่าเมื่อวานนี้ข่าวนี้เกิดขึ้น
ทำให้คนรู้เลยว่าเฮ้ยโรงแรม มีโรงแรมแบบนี้อยู่ในพงัน
ที่จังหวัดสุราชเออน่าไปมากเลยที่จังหวัดสุราชสวยมากพี่
ตรงนี้เป็นบริเวณสระว่ายน้ำกัญชัย
จริง วิลล่า ต้องลื้ออย่างเงี้ยเหรอ ไม่ลื้อสิ เจ้าของเป็นกัมพูชา
ถูกต้องป่ะหรือแม้กระทั่ง โรงแรมดังหลายโรงแรม
มีการสร้างเมืองเชียงใหม่จำลองที่ประเทศจีนเลย อืม อืม
มันก็มีสิทธิ์ก็คือ เหมือนกับทัชมาฮาอย่างเงี้ย เอาแบบอย่าง
อย่างที่อย่างที่มาเกาที่เราไปเขาก็มีหอไอเฟลเห็น ถูกหอ
อย่างรวมกันหมดหอไอฟงหอไอเฟล ถูก
ใช่ผมก็ไปยืนดูหอไอเฟลที่มาเกาคุณมดดำก็ออกไปแวบหนึ่ง
ไมเคิลแจ็คสันตู้สล็อตตอนนั้นน่ะ ก็นั่ง

หรือเปล่านี่ไง ใช่ไหม ไม่เพราะโอ้โหขนาดที่ ไม่มีสิ ผมว่าหลังจากข่าวออกน่าจะมีไปพักละ
ภูเก็ตตอนนี้เขาบอกเงียบแบบ เงียบแบบแทบไม่มีคนเลยนะ
บ้านชาวก็มีเวนิสด้วยนะตรงข้ามบ้านสร้างเป็นเมืองเวนิสเลย ถูก
มาถึงเรื่องราวของ งูเขียวหัวโม่งครับพี่หนุ่ม

อ่า เออ ให้เงินเขาไปสั่งแก้แหละหมื่นหรือเปล่าพี่หมื่นปะ สองหมื่นโอ้ สองหมื่น

รอยสักแก้ใหม่ลอกแล้วไม่เหมือนตอนเสร็จฮะ
ไม่รู้ว่าช่วงนี้หน้าฝนหรือเปล่ามีตุ่มขึ้นครับนะฮะตรงนี้กรณี
คนละสุ่มนะฮะนางสาวสุพรรณีนะครับผมเรืองอ่อนอายุสามสองปี
จังหวัดชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ว่าจ้างให้ช่างสักลายเนี่ยไปสักบนแผ่นหลังเป็นรูปพญานาคที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่
แต่กลายเป็นงูเขียวหัวโมงนะครับจึงประสานงานกับช่างศักดิ์ครับ
เพื่อขอแก้ไขแล้วก็แสดงความรับผิดชอบกับถูกภรรยาของช่างต่อว่าครับ
จนนำเรื่องเนี่ยไปโพสต์ในโลกออนไลน์ครับขณะที่ช่างศักดิ์เนี่ยได้รับผลกระทบนะ
จนไม่มีลูกค้ามาบริการต่อมาครับเรื่องราวเหมือนจะจบลงด้วยดี
เมื่อมีช่างศักดิ์อีกรายหนึ่งเนี่ยเข้ามารับแก้ลายศักดิ์ให้จนกลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับ
ล่าสุดครับพบว่าเรื่องราวดราม่าลายศักดิ์เนี่ยยังไม่จบนะครับเมื่อมีชาวเน็ตเนี่ย
วิพากษ์วิจารณ์นะครับลายศักดิ์ใหม่ที่ได้รับการแก้ไขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
เป็นอะไรที่หยาบครับหยาบมากครับผมไม่ได้เป็นช่างศักดิ์แต่ผมมีพี่ชายเป็นช่าง
และผมรักทุกอย่างที่เป็นรอยสักยันเครื่องสักหลังศักดิ์เนี่ย
เสร็จบอกเลยว่าสวยทุกชิ้นครับแต่หลังลอกคือผลงานจริง
และการถ่ายปรับฟิลเตอร์คืออีกหนึ่งสิ่งที่หลอกตาได้นะครับ
อันนี้เขาแจ้งมาแต่งานนี้เนี่ยคือแบบโอ้แม่เจ้าไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเลย
ติดตามช่างศักดิ์เยอะช่างศักดิ์มาเยอะนะครับมันดราม่าตั้งแต่แก้งานศักดิ์แล้ว
ผมบอกเลยว่าเคสพวกรอยสักมีแย่กว่านี้เยอะแต่ไม่อ่าแต่พอไม่เป็นข่าวเนี่ย
ก็เลยไม่แก้งานแก้เนี่ยมีมาตลอดครับผมคุยกับพี่ชายตลอดเรื่องรอยสักนะครับ
แล้วก็ดราม่าที่สองก็คืออุปกรณ์ในการศักดิ์นะฮะเขาบอกว่าถ้วยใส่สีเนี่ย
ถ้วยจานสีตอนเรียนศิลปะแม่เจ้าและก็แก้วน้ำใส่น้ำเนี่ย
ผมไม่ได้มาดิสเครดิตนะครับและพี่เขาคงทำให้เครดิตของวงการเนี่ย
ไม่ว่าจะอยู่ในมุมไหนของประเทศไทยจะอยู่ในวงการหรือไม่อิงวงการนะครับ
ปลสองรอหนังแก้วลอกให้สมบูรณ์ปลสามยิ่งคนติดตามเยอะ
ทุกอย่างต้องทำให้ดีและสะอาดที่สุดและไม่ทำให้ช่างคนอื่นเนี่ย
ต้องเสียหายไปด้วยปลสี่ครับติดตามเพจฝาเบียร์นะครับผม
จะได้ความรู้ครับนอกจากนี้เนี่ยผู้โพสต์ยังมีข้อความแชทที่หญิงสาวเนี่ย
คนที่ศักดิ์รู้สึกแปลกใจว่าตอนนี้ลายศักดิ์ที่แก้ไขใหม่เนี่ยลอกแล้ว
แต่ทำไมมีตุ่มขึ้นซึ่งตอนศักดิ์งูเขียวหัวโมง
ไม่มีตุ่มขึ้นนั่นเองฮะ คืออันเนี้ยจริงจริงแล้วช่างคนนี้
เขาชื่อว่าช่างโจ้ที่ศักดิ์เนี่ยนะ

ให้น้องคนนี้เป็นหัวเป็นไอ้เจ้างูหัวโมงนั่นน่ะ

พอเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาก็มาออกรายการผมนะฮะ
ออกรายการผมเนี่ยเขาก็เรียกเงินเนี่ยทั้งหมดเจ็ดหมื่น

เพราะตอนหลังก็ลดหลั่นลงมา
เพราะว่าทางช่างเจคนที่ศักดิ์คนแรกเลย
แล้วทำให้เขากลายเป็นงูเขียวหัวโมงเนี่ย
เขาไปหาช่างมาให้ชื่อว่าช่างโจ้
ช่างโจ้เนี่ยก็มารับมารับศักดิ์แก้ให้ นะฮะ
ก็โอเคก็ตรงนั้นก็คือเป็นเรื่องของเขา

ส่วนไอ้เรื่องของเงินเนี่ยก็ลดมาเหลือสองหมื่น นะฮะ ครับ

ทางน้องผู้หญิงคนนี้กับทางฝั่งของ
ของน้องพี่น้องสาว ของของของน้องผู้หญิงคน นี้ อือฮึ น้อง สุวรรณี

ตอนนี้เหมือนแบบรอยสักของเขามันมีตุ่มมีอะไรอย่างนี้

อันนี้ผมก็ไม่รู้เขาบอกมันยังไม่ลอก
แล้วก็ต้องพยายามทาวัสลีนหรือทำอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้อันนี้คือคือไม่ได้นั่นนี่นั่นนะ
แต่อีกมุมนึงเขาก็บอกว่าไม่ใช่
อันนี้เนี่ยมันศักดิ์มาไม่ได้มาตรฐาน

ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไง
อาจจะต้องขออีกสักเดือนนึงมั้ง รอ

ล่าสุดช่างโจ้นี่ประกาศลาออกจากวงการศักดิ์แล้วนะฮะ
ใช่เพราะตอนนี้ลักษณะเหมือนเขาน่าจะเอ๋อไปเลยนะ

เขาก็เขาก็รู้สึกว่าเขาเขาเอ๋ออะเขาเอ๋อไปเลย
เพราะว่ามันก็มีดราม่าในวงการช่างศักดิ์กันที่เกิดขึ้น
หมายว่าทำลายแก๊งศักดิ์เนี่ยเหรอพี่

หมายถึงว่าแบบความเป็นมืออาชีพในการศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย

คือทางช่างโจ้รู้สึกไม่น่าจะเอาของเขาไป

รวมถึงแก้วใส่น้องใส่น้ำอะไรอย่างนี้

ต่อไป คือถ้าสองคนนี้มัวแต่มีปัญหากันน่ะ ไม่ต้องทำมาหากิน คือแล้วฝั่งช่างก็ไม่มีเงิน ก็ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วมันก็ไม่จบครับ
งานก็ไม่ได้รับฝั่งผู้หญิงก็ต้องเสียเงินขึ้นศาลจ้างทนายทำอะไรกันไป
ว่ากันไป แล้วถ้าเกิดเราให้เงินไปสองหมื่นแล้วทุกอย่างมัน โอเค

คุณพระดำเขาก็พูดอยู่บนข้อเท็จจริง

ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานตามกระชาพาไปดูแบบว่า
ออนแอร์วันแรกถ้ำนาคาเปิดแล้ว ครับ
เปิดตั้งแต่เมื่อวานเป็นรอบแรก
แต่ขอจำกัดคนว่าสามร้อยห้าสิบคน
ถ้าสมมุติขึ้นไปทำลายธรรมชาติปุ๊บ

เดี๋ยวกลับมาเนี่ยเขาเขียนว่าปิดเบรกช่วงหน้านะ

สักครู่เดียวครับ ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
มาถึงเรื่องราวของน้ำท่วมกรุงเทพกันบ้างดีกว่า

เจอจริงจริงใช่ไหม จริง เขาบอกว่าน้ำท่วม ใช่ตอนก่อนหน้านี้นะ ตอนนี้
ว่าหากุญแจไม่เจอจริงอันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริง มันก่อนหน้านี้
ไม่เหรอ ก่อนหน้านี้ เออ ก่อนหน้านี้ก่อน นะฮะ นะครับผมแต่เขาบอกว่าตอนนี้
เนี่ย สามารถที่จะ ระบายน้ำเนี่ยสองชั่วโมงเมื่อก่อนเนี้ย
หกชั่วโมงนะครับกรทมก็เลยแจงแก้น้ำท่วมกรุงนะครับ
ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหกชั่วโมงตอนนี้
แค่สองชั่วโมงน้ำก็แห้งแล้วนะครับ นะฮะ เรื่องจริงนะ
วันนี้ครับร้อยตำรวจเอกนะฮะพงศกรขวัญเมืองนะครับก็
โศกกรุงเทพมหานครได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
ผมเอิร์ธพงศกรขวัญเมืองนะฮะถึงปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพ
ระบุว่าศุกร์เสาร์ที่ผ่านมามีหลายคนที่พบปัญหาน้ำท่วมขัง
นะครับได้แชร์รูปแล้วก็แสดงความคิดเห็นผ่านสื่อต่างๆนั้นเนี่ยก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกเสียงนะครับที่ร่วมบอกกันมานะครับแล้วก็ต้อง
ขอโทษทุกท่านด้วยนะฮะที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังในครั้งนี้กทมได้ติดตาม
พร่องน้ำไว้รอก่อนนะครับกทมยอมรับว่าปัญหาน้ำท่วมยังคงอยู่ในให้เห็นในหลาย
พื้นที่นะครับยังหลีกเลี่ยงน้ำท่วมขังไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เพราะว่าปัญหาจากฝนตกหนักมากจริงครับแล้วก็กายกายภาพของพื้นที่
ที่ใครใครก็รู้ว่าเราตั้งอยู่ในพื้นที่รุ่มต่ำถูกต้องลักษณะเมือง
เหมือนแอ่งกระทะนะครับถึงแม้กรทมจะพยายามอย่างเต็มที่
ทรัพยากรทั้งแรงงานและการเงินเนี่ยจากความตั้งใจในการแก้ไข
ปัญหานี้เนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นได้ชัดว่าหากใครพอจำได้ว่าเมื่อก่อนฝนตกทีไร
น้ำจะท่วมทุกทีเห็นได้ชัดครับถนนสายหลักของกทม.
ย้ำชัดระบายน้ำได้ดีกว่าเดิมนะครับเมื่อก่อนต้องใช้เวลามากกว่าหกชั่วโมงนะครับ
กว่าน้ำจะแห้งแล้วก็มีบางจุดเนี่ยต้องรอเป็นวันก็มี
แต่ปัจจุบันใช้เวลาระบายนะครับเพียงแค่สองชั่วโมง
สูงสุดเนี่ยไม่เกินสามชั่วโมงครับซึ่งกรมอขอยืนยัน
ก่อนที่ฝนตกไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนเราไม่เคยหลับนะครับ
เจ้าหน้าที่พร้อมประจำจุดเฝ้าระวังน้ำท่วมคนงานกวาดก็รอไม่ไปไหนนะครับ
เคลียร์ขยะที่ลอยมากับน้ำไม่ให้ไปขวางทางระบายน้ำนะครับ
ประตูระบายน้ำน้ำก็พร่องน้ำออกนะครับ
เตรียมรับน้ำฝนใหม่ทุกแห่งนะครับและที่สำคัญกทมได้ขุดลอกคูคลองนะครับ
แล้วก็เปิดทางน้ำไหลไปแล้วกว่า เก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ของความยาวคลองทั้งหมดที่มีพร้อมทั้งล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำ
แล้วเสร็จก่อนหน้าฝนจะมาทุกปีอันนี้ก็รายงานมาให้ทราบ
แน่นอนเจ็ดถึงเก้าเขาก็บอกว่าให้เตรียมตัวรับฝนกันหน่อยนะฮะ
เขาบอกว่าอะไรนะมาอีกแล้ว เดือนนี้น่าจะหนัก
นอนว่าห่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจากประเทศจีนใต้ตอนกลาง
มีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงมากขึ้น
ว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้ในวันที่เจ็ดตุลาคม
หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวเนี่ยจากทิศตะวันตกเนี่ยบริเวณอ่าวไทยตอนบน
วันที่แปดเพราะฉะนั้นเอาง่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้บริเวณจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ
ในช่วงวันที่เจ็ดถึงเก้าตุลาคมอันหนึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปัดพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้เนี่ยจะ
ทำให้อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ในช่วงหกถึงเก้าภาคใต้คุณจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วมีฝนตกหนักบางพื้นที่เพราะฉะนั้น ครับ
เตรียมรับฝนกันสักนิดนึง เนาะ ว่ากันไป ครับ อือฮึ ไปดูอีกเรื่องดีกว่านะครับ ชายคนหนึ่ง ไปกินหมูกระทะ เมา กลับมาถึงบ้านเนี่ยไม่ได้กลับมาคนเดียว ฮะ อืม

กินหมูกระทะ นะพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเอาหมาเนี่ยกลับบ้านไปด้วย
โดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะเมา
เมา เออ นึกว่าเพื่อนขึ้นรถมั้งเนี่ย นี่นะฮะพอลงมาเสร็จก็จับขึ้นใหม่ด้วยนะพี่หนุ่ม เออ
เนี่ยนะอ่าไปอยู่ด้วยกันเพราะมัน เออ รักสัตว์ รักสัตว์ช่วงเมา
นี่อะไปด้วยกันนะลูกนะอ่า ไป มันลงอีกไหม
จับอีกไหม จับอีกจับอีกเอาตัวเดียวแหละนี่
ไม่ค่อยจะลืมแล้วนั่นน่ะ ลืมไม่ค่อยจะขึ้นแล้ว เอาไป ครับ

ร้านหมูกระทะ

ไปเอาหมาที่ร้านหมูกระทะมา
ไม่ไม่พี่หนุ่มแต่มันจะต้องมีคนถ่ายคลิป
เชื่อสิอันนี้ฉันว่ามีเซต

เอาผู้ชายกลับบ้าน

เหรออ๋อเหรอไม่แล้วไอ้คนถ่ายทำไมมันไม่ยอมเตือนเขา

พอเวลาเช้าขึ้นมาแล้วจำไม่ได้เนี่ยจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้

อ๋อเหรอ นี่ไงบอกเพื่อนคือถ่ายคลิปก่อนแทนที่จะห้ามเนี่ย

แล้วแบบเช้ามาฉันฉันเห็นหมาอยู่ในห้องนี้ฉันเครียดเลยนะ ใช่แล้ว
จริงถ้าฉันตื่นมาแล้วฉันเห็นหมาวิ่งไปฉันเครียดเลยนะ
แต่คุณรู้ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเอามันเลี้ยงไว้เลยนะ

เออ ใช่ไหม เข้ามาเลี้ยงไว้เลยใช่ไหม เฮ้ยน่ารักอะ

เขาเลี้ยงไว้เลยนะฮะคือเนี่ยเขาบอกมันไม่เห่าด้วยแสนรู้นะ

ที่สำคัญคือมันไม่ฉี่ไม่อือในบ้านด้วย

แล้วก็ออกมาฉี่นอกบ้านฟังดูสิอะ
ก็ตอนที่บูมสวมปลอกคออะ
อะมานี่มานี่มาหนูมานี่มา มานี่มา

มาตรงนี้มา มาตรงนี้มาตรงนี้
เนี่ยตรงนี้ขยับมา ขยับมา อ๋อนางอยู่ บ้าน
เออแล้วที เนี้ยมัน การที่ผมตัดสินใจเอามาเลยคือ ถ้าไปอุ้ม มาแล้วอะ
ตอนที่บูมสวมปลอกคอแล้วนาง กระโดดจูบ
นางบูมก็เลย เออ ก็ได้วะ
ก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยคือ อะ ยังไง กระโดด จูบเลย บูมก็เลยตัดสินใจ ไปรับมาใหม่ ใช่ไหมคุณแองจี้เข้ามา นี่

กระทะทีนึงแล้วแล้วก็กลับไปรับมาใหม่

ดูชุดเดินเต็มเหนียวเห็นไหมไม้เม้ยเต็มที่นั่น น่ะนั่น
รัฐมนตรีเดินขึ้นด้วยนะฮะ นี่ เนี่ยโอ้ต้องเอาจริงมันต้องเอา
พี่หนุ่มดูดิต้องใช้เชือกตลอดทางอย่างเงี้ยจริงจริงนี่อืม
รัฐมนตรีก็ต้องเดินขึ้นทางนี้เหมือนกันครับเป็นรัฐมนตรีก็ต้อง
อก็ถึงบอกแล้วกันเป็นคนธรรมดารัฐมนตรีก็ต้องเหมือนกันหมด
เห็นไหมล่ะ จริง ออกกำลังกายอะ แองจี้ต้องออกกำลังกาย
คุณแม่ดีกว่าอืมไม่เหนื่อยด้วยนะฮะเอาง่ายง่ายเขาบอกว่าเมื่อวานนี้รัฐมนตรี
ก่อนอื่นต้องขออภัยพี่น้องประชาชนอีกครั้ง
ท่านได้รับผลกระทบจากการปิดปรับปรุงซ่อมแซม
ความเสียหายของถ้ำนาคาฮะ
พี่น้องประชาชนนะครับหลังจากนี้ในช่วงที่ผ่านมา
ซึ่งตนได้เดินทางขึ้นมาติดตาม

และได้มอบหมายแนวทางการพัฒนาแก่เจ้าหน้าที่เพิ่ม

พร้อมเตรียมซักซ้อมความเข้าใจกับทีมอาสาสมัคร
โดยการท่องเที่ยวถ้ำนาคาที่เปิดให้ชมเข้าชม

จะต้องจองก่อนเดินทางขึ้น
โอเคขอติดต่อขอจองขึ้นก่อน
เพราะอุทยานเนี่ยเขาจะกำหนดโคต้า
ไม่เกินวันละสามร้อยห้าสิบคน
แล้วก็แบ่งเป็นรอบรอบละสิบคนนะครับ
โดยมีมะคุเทศของท้องถิ่นดูแลกลุ่มละสองคน
เพราะฉะนั้นคนแถวบึงการก็จะเริ่มมีงานกันแล้ว
แล้วก็จะต้องมีผู้รับผิดชอบดูแลนักท่องเที่ยว

หรือไปทำให้ทรัพยากรเราขึ้นไปพี่
อันนี้เหมาะสมรอบละสิบคนของคุณกี่คนที่ขึ้นไหม

เออหลายรอบ สามรอบ รอบประมาณ แล้วรอบละกี่คน ก็
ก็ฉันของฉันทั้งหมดห้าสิบหกสิบคนอะ

กัญชัยอีพี่เช้าก็ขึ้นไม่ถึง
ใช่ผมขึ้นหม้อน้ำแตกนะโอเวอร์ฮีตพี่

มันมีหลายคนที่ช่างแต่งหน้าอะไรก็ขึ้นไม่ถึง
มันแบบว่าให้แข็งแรงยังไงก็ขึ้นไม่ถึงเธอ

แจ๊ดเก่งแจ๊ดเก่งนะก็ลงมาก็ได้งานเยอะอยู่
เขาบอกว่าอย่างน้อยนะฮะขอร้องเถอะอย่าขึ้นไปทำอะไร
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยังพี่เข้าใจว่าเวอร์จิ้นป่ะ
ถ้าสมมุติไอ้ความศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์
มันยังสะอาดน้ำฝนอะเพิ่งรู้ว่าการกินน้ำฝนที่มันบริสุทธิ์จริงจริง
เขามีให้กินมันอร่อยจริงนะ
ในพื้นที่ให้เสียหายจะปิดทันทีนะฮะ
ได้ถามมาว่าเรื่องศักดิ์ทำไมมีการเอ่ยชื่อของพี่หนุ่มด้วย

ก็คือจะบอกว่าจริงแล้วผมไม่ได้จะไปแก้รอยสักอะไรเลยนะ
พี่หนูว่าทีมงานเราก็ถามไปให้ว่าถ้าเกิดพี่หนุ่มจะแก้เนี่ย

ยังไม่ได้จะแก้อีกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดจะแก้
พี่หนุ่มก็เก็บไว้ที่เป็นโลโก้ของเรา
ก็คือไม่ได้จะแก้อะไรไงเพียงแต่ว่ามีทีมงานเขาติดต่อไปที่ช่างโจ้
ก็คือถามไปให้ว่าถ้าเกิดนายผมจะแก้ได้ไหมเมื่ออะไรอย่างนี้

ตอนนี้มันมาน้ำไปแล้ว

ก็ ไปแก้ไหมฮะ ไม่ใช่

ไม่ได้สักอันนั้นเนรนแอร์น่ะสักที่ลิ้นผม

เรารู้ได้ไงว่าเขาสักถูกไม่ถูก ก็ไม่รู้มันแก้

แก้ไม่ได้ เหมือนอาจารย์ แก้อะไรอะ

อาจารย์หนูก็สักสักห้าถงห้าแถวเนี่ยนะ
เธอสักจริงไหมเราสักน้ำมันเนอะ

เดี๋ยวช่วงหน้างานเข้าไฮโซไนอีกแล้ว

ลูกแต่งหญิงแล้วก็ไปมีเมีย

อะไรเนี่ย อะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย

อะไรล่ะ หัวนโมป่ะมด ที่นคร ช่างมันเถอะอะไรก็เรื่องของเขาเถอะ
อ้าว เรียกได้ว่ากำลัง in love สำหรับแต้วณฐพรกับไฮโซไนฮะ
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเปิดตัวคบหาดูใจกันแล้วเนี่ย ครับ
ก็ดูเหมือนว่าจะปล่อยภาพความหวานออกสื่ออยู่เรื่อย
ที่จู่กลับมีสาวปริศนาเข้ามาคอมเมนต์ใต้
ภาพว่าไฮโซไนมีแฟนแล้วมาสร้างข่าวทำไม
ทำไมไม่ไปหาบ้างรักมานานยอมเสียสละ
และตนมาก่อนแต้ว ถ้าไฮโซไนไม่ทำร้ายก่อน อืม
ก็คงไม่เข้ามาตรงนี้ นอกจากนี้ก็ได้ยังแท็กหาแต้วอ่าฮะ
พร้อมบอกว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าเรารักปาไนมาก
ขอบคุณเสมอกับการกระทำทั้งหมดทั้งทำร้ายจิตใจผู้หญิงด้วยกันนี่ไง
ตอนนี้เขากำลัง ใช่ว่าเป็นแอคหลุมหรือว่าเป็นคนที่แบบมาแบบเกรียนคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แล้วตอนนี้เขาบล็อกแล้วนี่เขาบล็อกไปแล้วนี่
ปล่า นะฮะมาแอบอ้างหรือเปล่านะครับตามสืบอยู่นะ
ไม่รู้ว่าจริงป่ะทุกวันนี้ใครก็ทำได้ไหมเปิดเขามันง่ายจะตาย
ให้คุณมดดำคุณมดดำไปดูนี่ดีกว่า

คุณไม้ ไม้พัทรเดชโชว์หุ่นนะล่ำล่ำ ครับผม

นี่เห็นไหมล่ะ โอ้โหเป็นไง

ได้มันหล่อขึ้นเนอะไอ้ปุ๊กลุกเก่งเนอะ เอาแฟนจน ทำไม
ขนาดเนี้ย เอ้า ใช่แล้วเห็นแล้วไอ้ปุ๊กลุกเก่งไงถึงบอกว่า ถ้าปุ๊กลุกเป็นผู้จัดการ เอาคุณแม่ถ้าเกิดไม้
ไม้เองเลยเหรอ เขาก็ช่วยกันดู
ลมั้งก็เป็นแฟนกัน ถ้าเกิดไม้เดินถามคุณแม่ว่าพี่ดุนะน้องไหวหรือคุณแม่ตอบว่าอะไร อ๋อเหรอ โอ้ไม่

ความยับยั้งชั่งใจไม่มีเลยคุณ ฝากให้นะหนุ่มไม่มีใครน่า
กับเธอหรอกนะ จริงไอ้เรื่องเลวอย่างเงี้ยไม่มีใครน่ากลัว

แต่ยังสู้ไอ้หมากไม่ได้อะ ปรินเออ เนาะ คุณหมาก

เพราะงั้นประมาณตูมตามอือประมาณตูมตาม

เดี๋ยวกลับมา สักครู่เดียวครับที่ภูเก็ต ไม่ใช่ดู
วยไหมล่ะเออะจะให้ดูสิ ตัวเท่าอ้ำมาเธอแอปพลิเคชันอะไรตัวเท่าอ้ำได้ยังไงฉันยังงงอยู่เลยอะเรียกว่าเป็น
คู่แข่งคู่แย่งซีนไปแล้วกลายเป็นว่าคนมานั่งดูเอสุภาชัยกันไปเที่ยวทะเล
เพราะนางใช้แอปพลิเคชันแบบเสียรายปีไงนะแล้วนางก็ไปทะเลกับอ้ำพัชราภา
ครับ ทริปทะเลภูเก็ตเกาะราชาเนี่ยที่ต่างคนต่างสวยไม่แพ้กันล่าสุดเนี่ยคุณเอสุภาชัยก็โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าคนสวยอย่าทำร้ายคู่แข่งนะคะโดยปล่อยคลิปให้หลุดคือคุณไอ้อ้ำเขา เขาปล่อยคลิปเขาบอกเขาจะปล่อยคลิปให้เห็นเนี่ยพี่ ขอนะอย่าทำร้ายพี่เลยเมื่อวานเกิดเหตุไม่คาดคิดครูใบไผ่ครูใบไผ่คือครูที่อ่าฮะ
แกล้งลงเนี่ยให้ช่วยบอกว่าปลอมกันด้วยนะคะ งานนี้อ้ำเข้าไปคอมเมนต์ว่าใครอยากดู
คลิปเด็ดบ้างนี่ไงนี่ โอ้โหตัวตัวนี่ครึ่งครึ่งก้อนหินนั่นเลยนะ
ใส่กับเขาด้วยนางเอาช่างหน้าช่างผมไปนะพี่หนุ่ม ไม่คุณแม่ เมื่อกี้เข้าไปดูนางเต้นอยู่นะ

นางเต้นนะเป็นรูปหัวจงหัวใจ แล้วก็บอกว่าเนี่ย
เขาบอกว่าเนี่ยมันมาของมันเอง
ซึ่งคอมเมนต์ใครอยากดูคลิปนี้บ้างนะคุณไอ้อ้ำเขาก็บอกว่า
รับรองว่าเด็ดของจริงเรียกเงินได้คะ
ถ้าเงินไม่ถึงคือปกติอ้ำมันชอบป้นเงินเออยู่แล้วไง
คลิปจะหลุดไปทันทีคลิปนี้มาโดยชอบทำไม่ได้ขโมยมันมาของมันเอง ครับ
แล้วน้องทนดูคนเดียวไม่ได้จริงแล้วนางที่สุดนางก็เอาลงนั่นแหละ
เป็นรูปเอตกายหิน เอตกายใหญ่เลยเธอ
กลับมาแล้วนี่วันนี้เห็นวันนี้จะกลับมาแล้วนี่

ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไปมาศุกร์เสาร์อาทิตย์กับจันทร์
มีใครอีกฮะมีข่าวใครอีกคุณหนุ่มเชิญครับ

มีสิเบลล่า น้องเบลล่าเบลล่า
ล่านะฮะก็ตอนนี้ออร่าจัดมากเลยนะครับ
ก็คืนนี้จะออนแอร์ละครเรื่องเรื่องเรื่องใหม่ล่าสุด นะครับ
ก็มีการไปทำบุญทอดกระถิ่นด้วยนะครับ
นี่เป็นอีกสาวหนึ่งนะที่เอาอยู่ทุกลุคเลย

นี่ เห็นไหมฮะ
เป็นชุดผ้าไหมสีไทยโอโรสนะครับ

เป็นเจ้าภาพทอดกระถิ่นสามัคคีที่วัดพญาสุเรน ครับ
เนี่ยนะครับชุดดังกล่าวเนี่ยถูกตัดเย็บออกมาแบบประนีตนะฮะ
แล้วก็มีสไตล์ทันสมัยออร่าจับมาก

ใหม่ดาวิกาก็เอเอาใครอีกอะ

คือตาตาแกแบบตาเหี่ยวนะ

คือนางเอามาใหม่นางโมดีไฟล์เลย
ไม่มีใครกล้าลงทุนเหมือนนางในโลกนี้เอาจริง

ไอ้คนที่ดูแลดาราทั่วฟ้าเมืองไทยทุกวันนี้ก็มาจากนางหมดนะ อืม

สวัสดีฮะ